เพราะว่าล่าสุดค่ะงานเดียวกันน้องมารี

มารับรางวัลแล้วก็เปิดใจเซอร์ไพรส์มากค่ะ

มันเกิดจากภาพนี้ค่ะเพราะว่ากัณพัฒน์ลงรูป
บอกว่าถึงในจอจะรักกันแต่นอกจอจุด

ในนอกจอรักกันมากกว่า

สรุปแล้วเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์
เพราะมารีพยักหน้ารับว่ากัณพัฒน์เนี่ยเป็นแฟน
นะคะแต่ว่าจะเป็นยังไงนะคะเขาเขินมากจริง
ไปฟังสัมภาษณ์มารีกันเลยดีกว่าค่ะ
กันยาไงจำได้ไหมตอนนั้น
เขาก็เป็นคนน่ารักดีแล้วก็เหมือนแบบเหมือนแบบเวลาอยู่ด้วยกันก็รู้สึกว่าเออก็สบายใจดีก็แป๊บเดียวไม่ได้แบบ นาน ก็ เดือนสองเดือน เดือน หนึ่ง แต่ก็คอม เมนต์รักมากไลฟ์ สไตล์ตรง กัน
ก็อันนั้นก็แซวเล่นอะไรอย่างนี้

ไม่ถูก
ถ้าใช่ก็พยักหน้าหรือไม่ก็อึกอักอึกอักที่เขียนข่าวถูก อะโอเค เออเออ

หนึ่งที เออ มองตาพี่ กันว่า

ได้แบบว่าขอเป็นทางการอย่างนี้หรอ?

อย่างนั้นมันเหมือนแบบเหมือนรู้กันมากกว่า
คือยังไงเวลาก็ต้องพิสูจน์อยู่แล้วว่า
ยังไงเชอรี่ ดิฉันชอบช็อตชงมากของนักข่าวนะบอกว่า
ตอบตอบมาพยักหน้าก็ได้พี่จะได้เขียนข่าวถูก
แต่ว่าล่าสุดลงเฟซบุ๊คกันลงเฟซบุ๊คส่วนตัว

อันนี้ของกันเลยนะ โตแล้วเนอะผมรักใครเขาก็รักด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
วันนี้กันนพัฒน์จะมาโปรโมทเพลงด้วยแต่ว่าคอมเมนต์ยังไงเชอรี่
คอมเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่นะไปในทิศทางที่บอกว่า

บางคนก็บอกว่าไม่เหมาะสมเพราะว่ากันต้องเป็นของฉัน
แสดงตัวแย่งกันกันใหญ่เลย
แต่ว่าไปในทิศทางที่แบบเหมือนหยอกเอิญแซวเล่นกันมากกว่านะคะ
กันรักใครแฟนคลับก็รักด้วยนั่นเองนะคะ